ที่ภูเก็ตนักท่องเที่ยวกำลังเยอะเลยกำลังมาเลยคุณผู้ชมครับ
แต่ปรากฏว่าคนร้ายนะครับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
ประกบแล้วไปกระชากโทรศัพท์มือถือจากนักท่องเที่ยวครับ
รถล้มเลยเนี่ยครับดูนะฮะไปแล้วฟื้บพอตีประกบได้
คุณผู้ชมกระชากครับกระชากกระชากกระชาก นี่แหละครับ
จนรถล้มฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบหกมีนาคมที่ผ่านมาครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพนักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติ
ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในซอยเชิงทะเลครับนี่คือถลางภูเก็ต
ระหว่างนั้นมีคนร้ายสวมเสื้อสีแดงเห็นไหมครับดึงแล้วกระชากแล้ว
ประกบและกระชากโทรศัพท์มือถือจนรถล้มฮะส่วนรถของคนร้ายก็เซไปเซมาเหมือนจะล้ม
แต่ก็ยังขี่ต่อไปได้ ขณะนั้นผู้เสียหายพยายามวิ่งตามคนร้ายไป
แต่วิ่งไม่ทันครับหลังเกิดเหตุตำรวจลงพื้นที่นะครับ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
จับได้ทันควันจริงที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนั่นแหละ
พร้อมของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือของนักท่องเที่ยว
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุหลังจากจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ผู้เสียหายซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาขอบคุณตำรวจนะครับที่จับคนร้ายได้เร็วจริงๆครับ